อีกเรื่องหนึ่งก็เป็นเรื่องลี้ลับซับซ้อนเหมือนกันเพราะว่าที่จังหวัดกระบี่เนี่ยนะคะมีชาวบ้านเขาไปเจอรูปหล่อลิงสามตัว
ห่อด้วยกระดาษเงินกระดาษทองค่ะชาวบ้านแปลกใจว่าอุ๊ยนี่มันเป็นการทำคุณสัยหรือเปล่า
หน้าแปลกหน้าแปลก ก็ทำไมต้องห่อมาแล้วเอามาทิ้งไว้แบบนี้ไง
บี่พิทักษ์ประชาเลยค่ะลงพื้นที่มาตรวจสอบนะคะเพราะว่าเนี่ยค่ะ
มีชาวบ้านเขาเห็นว่ามีสิ่งของปริศนามาซุกไว้ที่รูปปั้นเสือเขี้ยวดาบ
อยู่หน้าปั๊มน้ำมันในเขตเทศบาลเมืองกระบี่ค่ะเนี่ยลักษณะแบบนี้มันก็ดูแปลกไง
ทางเจ้าที่เห็นแล้วก็อะงั้นหยิบมาตรวจสอบหน่อยนะคะ
หยิบมาดูแล้วก็คลี่กระดาษออกพบว่าข้างในเนี่ยนะคะ
มันเป็นรูปหล่อลิงสามตัว ลิงที่หลายคนเนี่ยมองว่ามันเป็นเรื่องของอุปมาอุปไมยเปรียบเทียบ
การปิดหูปิดตาปิดปาก
อ๋อเคยเห็นเคยเห็น

ลิงปิดหูปิดตาปิดปาก
นั่งขี่กันแบบนี้แหละค่ะ
เขาก็เลยแกะออกมาดูเนี่ยนะคะ
ซึ่งทุกคนที่เห็นก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าของชิ้นนี้เนี่ย
คือใครเป็นคนทำทำเพื่ออะไรเอามาไว้ทำไม
ลืมหรือตั้งใจเอ๊ะหรือว่าจะเป็นการทำเรื่องศัยศาสตร์หรือเปล่า

ทางคุณตำรวจก็เลยเก็บไปไว้ที่โรงพักก่อน
แล้วประกาศตามหาเจ้าของมารับคืน
ใครจะมาเอา

ก็คืออาจจะเหมือนเช่ามาห่อมา

แล้วมันไปวางทิ้งตรงไหนจำไม่ได้แล้วเนี่ย
ก็สันนิษฐานแบบนั้นได้เหมือนกัน
แต่พอประกาศหาเจ้าของก็ไม่มีใครมาแสดงตัวนะคะ

ก็ยังคงจะต้องตามหาต่อไป
ใครเป็นคนทำใครเป็นคนเอามาลืมทิ้งไว้
ก็ไปติดต่อได้ที่สภ.เมืองกระบี่นะคะถ้าไม่มีใครมาแสดงตัวจริงๆนะคะ
เขาก็จะนำรูปหล่อลิงตัวนี้ไปที่ศาลเจ้าหรือไม่ก็เอาไปทิ้งเลยนะคะ
ถ้าไม่แน่ใจว่ามันคืออะไรนะแต่อย่างนี้ละกันชาวบ้านเขาก็เป็นหูเป็นตาช่วยกันสอดส่องแหละ
พัสดุอะไรที่มันดูแปลกประหลาดไปวางไว้ตรงนู้นตรงนี้ตรงไหน
กลัวเป็นระเบิด เอออันนี้ดีละช่วยสอดส่องดูแล ถูก เอาไปไว้ที่ศาลเจ้าไปไว้ตามวัดก็น่าจะโอเค
เขาก็เอามาวางไว้ที่หน้ารูปปั้นเสือไง ก็ไม่รู้เหมือนกันเจตนาของคนที่เขาทำเพื่ออะไรนะคะ อืม ครับ